เรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ที่เราพูดไว้อะค่ะว่าน่าเป็นห่วงนะแล้วก็เห็นใจมากจริงๆเลยนะคะ
คือมีพยาบาลสาวคนนึงนะคะก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
พยาบาลสาวท่านนี้ค่ะอายุแค่สามสิบเก้าคือเธอเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
คือวูบไปเลยนะคะวูบไปเลยแล้วก็เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เลยแต่เธอไม่ได้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
เสียชีวิตเพราะเธอทำงานหนักคือในจังหวัดเชียงรายเนี่ยพบผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
เขาก็เลยมีการเกณฑ์บุคลากรทางการแพทย์ให้มาทำงานกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำงานกันหนักมาก
แบ่งบางส่วนก็ไปทำงานดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้าบางส่วนก็ดูแลผู้ป่วยอื่นแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเขาทำงานหนักกันหมดเลยอะ
แล้วพยาบาลสาวท่านนี้มีโรคประจำตัวด้วยแล้วก็ทำงานหนักด้วยถึงขั้นวูบแล้วเสียชีวิตไปเลยคุณผู้ชม
นางสาวมณิสราใจบุญอายุสามสิบเก้าปีค่ะพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เมื่อสามสิบมีนาคมนะคะปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาลช่วงวิกฤตของโควิด สิบเก้า นี่แหละ
แล้วก็มีอาการเกร็ดเลือดต่ำ ความดันปอดสูง ลิ้นหัวใจรั่ว ไตทำงานหนัก
และติดเชื้อในกระแสเลือดจนถึงขั้นเสียชีวิตเลยค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไปที่บ้านไม้ยามิตรภาพหมู่สิบหกอำเภอพญาเมงราย
เป็นสถานที่จัดพิธีศพของพยาบาลมณิสราท่านนี้นะคะ
คนที่มาเตรียมงานมาช่วยงานเนี่ยนะทุกคนเขาบอกว่าตกใจมากแล้วก็เสียใจจริง
แต่เขาก็มีวิธีการป้องกันนะคะสำหรับการมาร่วมงานศพมีเจลแอลกอฮอลล้างมือใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
สามีของผู้เสียชีวิตค่ะนายธนพลหลวงแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปี
บอกว่าตัวเขากับภรรยามีลูกด้วยกันคนหนึ่งนะคะเป็นลูกสาวค่ะอายุแค่สี่ขวบเอง
แต่ว่าตัวภรรยามีโรคประจำตัว มีอาการปอดอักเสบแล้วก็มีอาการหัวใจรั่วรักษามาห้าปีแล้ว
ก็จะมีอาการเหนื่อยเหนื่อยเป็นบางช่วงอะค่ะแต่ภรรยาทำงานหนัก
หลังจากจังหวัดเชียงรายมีผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ทีเนี้ยโรงพยาบาลเขาก็ขอเพิ่มกำลัง
แพทย์ทั้งพยาบาลระดมกันนะคะสรรพกำลังอะโอ้โหบุคลากรทางการแพทย์ก็มากันหมด
ภรรยาของเขาก็ยินดี ปกติทำงานหนักอยู่แล้วก็ยินดีจะทำงานหนักมากขึ้น
เพราะว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแต่สุดท้ายวูบเลยนะคะแล้วก็ป่วย
แล้วสุดท้ายคือเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เลยค่ะ
มีโรคโรคปอดโรคแล้วก็โรคปอดเรื้อรังมานานแล้วครับ
ก็จะมีโรคไอ้ลิ้นหัวใจเพิ่มเข้ามาเนาะหลังหลังจากหลังคลอดนี้
ยามากินนะแต่แกก็ไม่ได้ อธิบายให้ผมฟังเยอะ
เพราะว่าอากาศแกก็บอกเยอะ
ใส่แกคงจะห่วง ลูกครับลูกเล็กอยู่ครับ
ช่วงนี้ก็มันมันอยู่ในช่วง โรคระบาดเยอะนะ
ก็อยากให้ทางพี่น้องประชาชนก็อยู่บ้าน
ช่วย ทางแพทย์ ทางพยาบาลแบ่งเบาภาระท่านบ้าง
ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพยาบาลสาวท่านนี้ด้วยนะคะ
นี่คือบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ด่านหน้า
เป็นทับหน้าในการสู้กับโควิด สิบเก้า จริงๆ
ส่วนที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะคุณผู้ชม
นางทองใสเศษสูงเนินอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นอสมบ้านเนินมะเกลือที่อำเภอวังทองนะคะ
ก็ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ด่านคัดกรอง
ผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สี่ เมษายน
ปรากฏว่ามีอาการความดันโลหิตสูง แล้วก็ปวดหัวหนักมาก
นำตัวส่งโรงพยาบาลมีอาการเลือดออกในสมอง
แล้วก็เสียชีวิตช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกผู้ว่าพิพัฒน์ เอกภาพันธ์
เคารพศพที่วัดเนินมะเกลือวนารามแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่านางทองใสคนนี้นะคะคุณผู้ชม
คือเป็นฮีโร่ของจังหวัดพิศนุโลกเป็นฮีโร่ของประเทศชาติเลยนะคะ
เพราะเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
คือเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ด่านคัดกรองผู้ป่วยคุณผู้ชม
คือทำงานหนักแล้วก็อาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วย
แต่ยังทำงานอะยังทำงานเพื่อประชาชนเพื่อชุมชนอะ
ต่อไปนี้นะคะทางหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องบอกว่าก็จะช่วยเหลือ
ตามระเบียบของทางราชการแบบสูงสุดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกบอกว่าสั่งการถึงในอำเภอกำนัน
ผู้ใหญ่บ้านคือช่วยหน่อย ดูแลเรื่องของสุขภาพทั้งอพปร. ครับ
สมคืออาสาสมัครทุกคน ให้ดูแลสุขภาพถ้าใครป่วย
มีโรคประจำตัวไม่เป็นไรเราเข้าใจก็สามารถงดปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่ให้น้อยลงได้เพื่อความปลอดภัยของพี่อาสาสมัครทุกคนด้วย
อยู่ด่านคัดกรองคอยตรวจคัดกรองให้กับพวกท่านเนี่ยท่านอย่าคิดว่าสนุกนะฮะ
หนาสาหัสนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็เน้นย้ำนะครับว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อในไทยเนี่ยนะ
คือถ้าจะเอาให้บุคลากรแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือด้านสาธารณสุขของไทยรองรับได้เนี่ย ค่ะ
ควรจะคุมให้อยู่สักไม่เกิน สามพัน คน นะตอนนี้เรา สองพันสองร้อย แล้ว ใช่
อย่าให้ไปถึง สามพัน คนไม่เช่นนั้นเนี่ยในระยะเวลานี้มันจะไม่พอในการรับมือ
ถูกต้องค่ะทั้งบุคลากรทางการแพทย์ทั้งยารักษาทั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ย

อย่าลืมว่าไม่ได้มีแค่โควิดสิบเก้าอย่างเดียวนะฮะ
ผู้ป่วยอื่นอุบัติหกอุบัติเหตุอะไรเยอะแยะไปหมด